ที่งานนี้นะคะได้แท็กทีมเหล่านักร้องในวงการบันเทิงมาร่วมกันอุ่นเครื่อง
คอนเสิร์ตเพลงรักเพลงละคร
ที่ดูเหมือนว่าแต่ละคนนั้นจะจัดเต็มเสมือนวันเล่นจริงกันเลยค่ะ

แค่ได้จ้องตาพาให้หัวใจ
หวั่นไหว แต่ว่าเห็นหน้าเธอ
เมื่อไรเป็นต้องกลับไป นอนพักก็ไม่รู้ทำไม

จังแต่ที่รู้คือฉัน

โอ้โห จัดเต็มกันจริงๆนะคะ แต่ละคน
เรียกได้ว่าโชว์ลีลาและเสียงร้องไพร้อ
ให้กับบรรดาสื่อมวลชนได้ฟังกันก่อนถึงวันจริงเลย

นำทีมมาโดยบี้สุกฤษฎิ์ กันนภัทร
แกงส้มธนทัศน์หนูนาหนึ่งธิดาและอีกมากมายค่ะ
ที่จะมาเปิดเวทีโชว์พลังเสียง
คอนเสิร์ตเพลงรักเพลงละคร
โดยครั้งนี้นะคะจะเป็นการรวบรวมเอาบทเพลงประกอบละคร
ภาพยนตร์และละครเวทีมาให้แฟนๆได้ฟัง
เพื่อรำลึกถึงเรื่องราวของแต่ละเรื่อง
โดยเหล่านักร้องดังเผยว่าเต็มที่กับคอนเสิร์ตครั้งนี้สุด
เพื่อให้แฟนได้มาสัมผัสกับความประทับใจ
แถมยังแง้มว่าเตรียมเซอร์ไพรส์ให้กับผู้ที่มาชมกันอีกมากมายค่ะ
ซึ่งใครที่ไม่อยากพลาดคอนเสิร์ตดีแบบนี้
ก็เตรียมตัวไปเจอกับพวกเขาและเธอได้
ในวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
ตอนนี้ความพร้อมเราก็โอ้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ

นอกจากพวกเราทั้งเจ็ดคนนะครับก็จะมีพี่น้ำมีเรียด้วย

เรียกได้ว่าใครที่คิดถึงละครเวทีแล้วก็ละครแล้วก็รวมไปถึงภาพยนตร์
ไปเจอกันในที่คอนเสิร์ตเพลงรักเพลงละคร
รับรองว่าจะได้เจอกับเพลงที่ทุกคนประทับใจอย่างแน่นอนครับผม
ฉากเลิฟซีนฉากกุ๊กกิ๊กต่างนะครับ
เราไม่สามารถจะบอกใบ้ได้นะครับ
ต้องติดตามเอาละกันนะครับ

วันที่เท่าไหร่บ้างครับผม ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด

ที่โรงละคร เธียเตอร์นะครับเมืองไทยรัชดาลัย
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคอนเสิร์ตคุณภาพ
ที่แฟนไม่ควรพลาดเลยทีเดียวค่ะ